เอาล่ะปิดท้ายที่อีกหนึ่งเรื่องราวอาชีพดีนะคะ

ถือว่าเป็นบุคคลที่สร้างรายได้สร้างผลผลิตให้กับพวกเราชาวไทยกัน
แต่ว่าบางทีเขาลงทุนเยอะอาจจะขาดทุน
วันนี้เราจะแนะนำอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
ที่น่าสนใจมากเพราะว่าทำกสิกรรมนี่นะคะ

แต่ว่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ
ทำรายได้ถึงกว่าสองล้านบาททีเดียว

อ้อยอินซี อ้อยอินซี

เป็นฝีมือของนางมาติกาศรีวรรณะ

ภายในไร่ตำบลป่าพุษา
อำเภอขานุวรรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
คือเมื่อก่อนนี้นะคะคุณมาติกาเคยทำอาชีพค้าขายมาก่อน
แล้วก็ผันตัวมาทำเกษตรกร
ตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็คือเธอเริ่มศึกษาโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน
เป็นโครงการเกษตรกรตามรอยเท้าพ่อ
แล้วก็นำเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้
ให้เข้ากับสภาพพื้นที่ของตัวเองที่มีอยู่ยี่สิบไร่
โดยในช่วงฤดูการนี้นะคะ
เธอก็เลือกปลูกอ้อยคันน้ำ
เพราะว่าให้ผลตอบแทนต่อไร่สูงมาก

แต่ถ้าเกิดอ้อยโรงงานคือเอาไปทำเป็นน้ำตาล
แล้วก็ตลาดการบริโภคน้ำอ้อยสด

ปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะคะ
ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่แปดเดือน

และเป็นสายพันธุ์ที่ทนต่อทุกสภาพพื้นที่

ให้ปริมาณน้ำอ้อยเยอะให้ความหวานสูง

ก็สามารถไว้ต่อได้ สามถึงห้า ครั้ง
ลดต้นทุนการปลูกได้มากค่ะ
ซึ่งก็จะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น

ว่าทำไมถึงอยากจะปลูกอ้อยคะ
ทำไมถึงหน่อยถึงเลือกปลูกอ้อยคันน้ำ
เพราะว่า เราเห็นแล้วว่า

แต่สิ่งท้าทายมันยังไม่เกิดขึ้นตอนนั้นค่ะ
ครั้งแรกที่ขายอ้อยคันน้ำ
วันแรกที่ไปขายที่ตลาดเกษตรกร
ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะขายได้ไม่ได้นะคะ
เทใส่แก้วให้พี่ทุกคนชิม

นี่เขาซื้อกันรายได้เป็นแสนแล้วนะคุณนะคะ
และตอนนี้อ้อยหนึ่งไร่เอามาทำน้ำอ้อยได้
รายได้ถึง สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท

ต้องชื่นชมเกษตรกรจริงที่เรียกว่าไปเรียนรู้
เรื่องของความรู้ต่างแล้วก็มาประยุกต์ใช้
กับอาชีพกับพื้นที่กับความรู้ของตัวเอง

เขาจะขายทุกวันศุกร์ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร
และตลาดประชารัฐหน้าทกศบึงสามัคคีค่ะ

คือถ้าปลูกแบบอินซีเนี่ยมันก็จะได้ราคาแบบนี้แหละ
บางคนที่ดูข่าวเราเป็นเกษตรกรบอกไม่เชื่อหรอก

แต่ถ้าลองปลูกแบบอินซีปลอดสารพิษแบบนี้
เชื่อเถอะครับว่าจะขายได้ดีจริงนะ